ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ทำให้คนในครอบครัวต้องติดคุก
เพราะยังซ้ำกรรมยังซัดที่ครอบครัวนี้กำลังจะไร้แม้แต่ที่อยู่อาศัย
วิกฤตที่ยังจนด้วยทางออกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
บ้านที่อยู่ตรงนี้สัญญาเช่าปีต่อปี
ความเป็นอยู่ตอนนั้นมันก็ยังดีกว่าตอนนี้ครับ
ตอนนี้คือผมหาคนเดียว

ห่วงที่สุดก็คือน้องชายกับน้องสะพ้าย

ภายในปีหกสี่เนี่ยต้องหาใช้เขาให้หมด

ภาวนาไม่ให้โรคโควิดมันระบาดเยอะ
ล็อกดาวน์มาอย่างเงี้ย

ป้าชื่อป้าเอี่ยงนะคะ
ชื่อจริงชื่อกันนนัทอุไลลักษณ์
อายุหกสิบสองค่ะ
เมื่อก่อนป้าเอี่ยงขายข้าวแกง
ลูกชายคอยช่วยทุกอย่างอะค่ะ
พาไปตลาดช่วยขายช่วยอะไรอย่างนี้
ก็พอได้เวลาเขาก็รีบไปทำงาน
ป้าขายได้ประมาณสองปีค่ะ

เป็นนิ้วล็อกแล้วก็โรคหัวใจ

มันทำให้ป้าขายของไม่ได้ค่ะ
หนักที่สุดคือเวลานิ้วล็อก

ป้าก็เลยหยุดขาย
ตอนที่แม่ยังทำงานยังขายของได้อยู่
ความเป็นอยู่ตอนนั้นมันก็ยังดีกว่าตอนนี้ครับ
ตอนนี้คือผมหาคนเดียว
บริษัทที่ผมทำงานอยู่เป็นบริษัทขายของออนไลน์ครับ

ก็เหลือใช้ วันต่อวันนะครับ

ผมก็เลยต้องคอยเข้ามาดู
ก็อยากให้แกแข็งแรง
ลูกชายเขาก็จะแวะกลับมาดูแม่ว่าแม่กินยายัง

ดูให้ย่ากินยาด้วยนะ
ก็เขาจะมีอาการแบบเพลียๆครับ ผมจะต้องเตือนกินยาครับ เพราะย่าชอบหลับเกิน ไม่ชอบกินข้าวเท่าไหร่
อยากให้แกหาย อยากอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
วันนี้ก็อาศัยลูกอาศัยน้องเนี่ยไปอะค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่สองครอบครัวมีครอบครัวป้าแล้วก็ครอบครัวน้องชาย
ตอนนี้แกเดือดร้อนมาเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณแก
จะทิ้งไปแบบนั้นก็เป็นห่วงแกอยู่ครับ
ช่วงที่ขายสังขพันธ์ครอบครัวของน้องชาย
สุด

ทีเราก็ไป หยิบยืมเขามาก่อนไงพอเราได้งานปุ๊บเราก็ต้องไปใช้เขานะครับพวกเนี้ย ช่วงงานไม่มีหยุดทิ้งเป็นเดือนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเราไม่มีงานอยู่อย่างนี้ปุ๊บมันก็คงไม่ไหว

มันก็ บอกเราลองไป ค้าขายดูสักพักหนึ่งดีว่า
ก็เลยตัดสินใจอะขายก็ขายอะไรพวกนี้

พี่เคยไปขายเขาเขาก็ขายดี
กำไรเขาก็พอเห็นพอมีพี่ก็เลยตัดสินใจ

ขายดีจนจนมีเงินจ่ายค่าของเขาเป๊ะ
รู้สึกว่าเราคงจะมีเงินเก็บสักก้อนล่ะ
ได้ไปปลูกบ้านใหม่ให้มันดูดีขึ้น
เอาของนี้ไม่ได้เอาแต่กับเจ้าเดียว

แทนเงินสดไปแลกของอีกโรงงานหนึ่ง

พอมาช่วงเศรษฐกิจไม่ดี

เงินไม่มีเข้าก็เช็คก็เลยเด้ง
ก็เลยต้องโดนฟ้องเช็ค

คิดว่าจะต้องติดคุกเหรอเนี่ย

พี่คิดจน มืดแปดด้านเลยอะ

จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ใช้สินเขาเนี่ย
ไหนจะเตรียมหาที่อยู่ใหม่แหละ
ห่วงที่สุดก็คือน้องชายกับน้องสะพ้ายเขามีหนี้ทุกวันนี้เหลืออยู่ สี่หมื่นห้าพัน หรือ สี่หมื่นหกพัน เนี่ยจ้ะภายในปีหกสี่เนี่ยต้องหาใช้เขาให้หมด
ถ้าใช้เขาไม่หมดก็ติดคุก
ถ้าป้ามีเงินสักก้อนหนึ่งป้าก็อยากจะไปช่วยเหลือน้องชายใช้หนี้
แล้วก็ป้าก็อยากจะไปลงทุนขายข้าวแกง

ขอต้อนรับครอบครัวป้าเอี่ยงจากกรุงเทพมหานครครับ
เอี้ยงสวัสดีครับกรสวัสดีครับเชิญสวัสดี
สวัสดีครับหนู
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าป้าขายแกงถุง

พอขายได้อะจ้ะเหลือก็ไม่ไม่เท่าไหร่อะจ้ะ
เพราะว่าเราขายถุงละสามสิบจ้ะ

ก็ที่เลิกขายก็เพราะว่านิ้วล็อก
และอาการนิ้วล็อกเนี่ยเป็นเป็นมาตอนไหนมันมีอาการเตือนมาก่อนป่ะครับ?
มีค่ะมันจะชามันจะเป็นชานิ้วชา
หยิบอะไรไม่ได้หกหมดเลยค่ะมันหล่นอะหล่นออกจากมือหลุดมือเลย
มันก็ขาดทุนไปเรื่อยก็เลยหยุดขายค่ะ
สาเหตุมันมาจากอะไรครับคุณป้า
เป็นพังผืดที่นิ้วแต่คุณหมอเขาก็ให้ไปผ่า
แต่ว่าป้ายังผ่าไม่ได้
แล้วอาการตอนนี้มันเป็นยังไงครับมันมันดีขึ้นหรือว่ามัน
มันก็ทานยามันก็บรรเทาค่อยยังชั่วไปอะจ้ะ
ถ้าเราไม่ได้ทานยามก็ทำอะไรไม่ได้
มันก็จะล็อกซักซักผ้ามันก็ล็อกล็อกมันก็งอเงกอยู่แบบเนี้ยจ้ะ
มันก็ค่อยแงะมือออก
แล้วหมอบอกป่ะครับถ้าเกิดว่าผ่าแล้วมันจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
ก็ใช้ได้เหมือนเดิมแต่ก็ไม่เต็มร้อยอะจ้ะ
พอเราไม่ได้ขายข้าวแกงข้าวอะไรกันแล้วเราทำยังไง

ก็อยู่ที่เซฟมาจ้ะ

แล้วได้เป็นเดือนหรือว่าได้เป็นวัน
ได้เป็นเดือนครับผม เดือนละหมื่นสองครับ
ได้เงินมาแล้วปั๊บเราต้องมีเฉลี่ยนู่นจ่ายนู่นจ่ายนี่และค่าน้ำค่าไฟด้วยป่

ห่วงอะไรมากที่สุดในครอบครัวของเรา

แล้วก็ห่วงแม่กับลูกมาก
แต่จริงแล้วบ้านหลังนี้นะครับที่มีห่วงมากที่สุดนี่ก็คือไม่มีบ้านแล้วตอนนี้ ใช่ไม่มีบ้าน
ภายในสิ้นปีนี้ไม่มีที่อยู่แล้วจ้ะ
แล้วที่ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้คือที่ของใครครับป้า

แล้วพอสิ้นปีนี้เขาบอกเขาจะขายเขาให้เราหาที่อยู่ใหม่จ้ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่านอกจากเรื่องปัญหาที่อยู่แล้ว
เพราะว่าเขาจะเอาที่คืนแล้วเขาจะขาย
เราก็ต้องเตรียมหาที่อยู่กันใหม่

แล้วมองมองไว้ยังครับว่าจะไปอยู่กันตรงไหนอะไรยังหา

แล้วเท่านั้นยังไม่พอไงครับคุณผู้ชมครับเนี่ยบางทีแล้วมันก็ตันนะ
แล้วยิ่งมาช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
นอกจากเรื่องที่อยู่แล้วเคราะห์ยังซ้ำกรรมยังซัดอย่างที่ผมบอก
มาเจอเรื่องปัญหาคดีความหนี้สินอีก

มันยังไงครับมันเกิดเกิดขึ้นได้ยังไงไอ้หนี้ก้อนนี้ครับ

ก่อสร้างเดี๋ยวก่อนก่อสร้างเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นรับเหมา
ใช่ค่ะรับเหมากระจ๊อบกระแจ๊บตามบ้านเล็กๆอะค่ะไม่ใช่ว่ารับเหมา

ใช่ค่ะคือใครจ้างเข้าไปได้สองพันห้าพันเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วทีนี้พอเราพอก็ต้องมีรายใช้จ่ายเยอะ
ไหนจะผ่อนรถด้วยเพราะถ้าไม่มีรถก็ไปเหมาไม่ได้ ครับ
แล้วพอทีนี้มันรู้สึกว่ามันงานไม่มีพอดีหลานเขาก็เคยขายมาก่อน ขายสังขพันธ์หนูก็เลยเคยไปเป็นเซลล์ช่วยเขาขาย ทีนี้หลานก็เลยชวนไปคือไปเราก็ไม่ได้ลงทุนก่อนเพราะไปเอาของเขา ขายอะไรจ๊ะ
มาก่อน ก็ขึ้นทีถ้าเป็นรถกระบะก็เป็นแสนน่ะนะจ๊ะขึ้นที แล้วทีนี้ก็เราก็ขึ้นมาก็ไปขายได้ก็
โอนทุนให้เขาอย่างเงี้ยจ้ะขายดีมากช่วงนั้นนะคะ
มันดีมากขนาดไหนครับพี่กร วันหนึ่งได้สองหมื่นยังมีเลยค่ะ
สามหมื่นยังมีค่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับเห็นบอกว่าก็ขายอยู่ดีดี
ขายอยู่ดีดีพอทีนี้ก็ขายไม่ดี คนก็ไปเอาของที่วัดมากกว่าไปบูชา
ของในร้านที่เราไปส่งไม่ออก ของในรถเราก็ไม่ออกพี่
เพราะเราเอาของไปเนี่ยสมมุติว่าเราเอารถวิ่งไปเนี่ยใส่ท้ายรถไปแล้ว
แต่พอไปถึงร้านปั๊บน่ะร้านเขาจะบอกว่ายังไม่เอา ยังมีอยู่
ยังมีอยู่แล้วเห็นบอกว่าไปก็ไม่ใช่ว่าร้านเดียวใช่ไหมพี่กร
ใช่ค่ะไปหลายร้านไปไปตามอำเภอจ้ะ คือเราก็ไปเอาของเขามาแล้วก็เซ็นเช็คเอาไว้
ค่ะเซ็นเอาไว้เซ็นไว้เซ็นไว้อย่างเงี้ยค่ะครับ
พอเช็คมันก็ให้กำหนดแค่เดือนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มันมันเริ่มมันเริ่มมารู้ตัวได้ยังไงครับว่าเฮ้ยขายไม่ได้แล้วแล้วก็เริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ยก็วันหนึ่งได้แค่พันหนึ่งสองพันอย่างเงี้ยพี่อยู่ ไม่ได้แล้วทีนี้ แต่
เป็นแบบนี้มาสี่ห้าเดือนได้ค่ะ ก็เลยมองทั้งหน้าแฟนทั้งของจะทำยังไงดี
เราจะเอาเงินไหนไปเข้าเช็คให้เขาเช็คมันก็ยาวไปเรื่อยเขาก็ไม่ยอม
เพราะเงินยอดเงินเขาก็เยอะ ตอนนี้ก็เลยถึงมีปัญหาถึงกับต้องถึงกับเป็นคดีความกัน
จ้ะเป็นคดีความเพราะยอดเงินเขามันสองแสนฝ่าที่ไปเอาของค่ะ ครับ
ก็เลยเป็นคดีความเขาก็เลยฟ้อง แล้ววันที่ไปเห็นบอกว่าขึ้นไปบนโรงพงโรงพักกันเลยเหรอครับ
ขึ้นไปค่ะผู้พิพากษาบอก เตรียมเงินมาประกันไหม อ๋อขึ้นศาลแล้วด้วย
ขึ้นศาลแล้วค่ะ หนูก็บอกไม่ไม่ได้เตรียมค่ะหนูก็บอก พี่กองก็คือติดคุกไปแล้ว
อยู่ติดคุกศาลแล้วถูกป่ะแล้วพอเขาตัดสินแล้วเขาเรียกเท่าไหร่ครับศาล
เขาเรียกค่าประกันตัวเจ็ดหมื่นค่ะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูเข้าไปหนูก็ไม่เคยเข้าแบบหนูแทบจะเป็นลม
แล้ววันนั้นทำกันยังไงป้าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยป่ะ ก็ยืมคนยืม
ญาติพี่น้องก็รวบรวมแล้วก็ที่ศาลเขามีให้กู้ พอได้เงินมาประกันตัว
พอออกมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นพอออกมาได้ก็วิ่งกอดแฟนเลย
ทีนี้ ก็เลย สารเลยนัดอีกเที่ยวหนึ่งให้ ให้มา ประนอมหนี้กันว่าจะผ่อนเขาได้เท่าไหร่
เดือนละเท่าไหร่ ศาลจะนัดอีกครั้งหนึ่งอะจ้ะ เห็นบอกว่าพี่กรณ์น่ะ
เครียดมากจนขนาดคิดสั้นเลยเหรอครับ ค่ะคิดสั้นเลยค่ะ
มันมันมองหาทางออกไม่เจอเลยค่ะมันมืดไปหมดเลย
ไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่พอดีแฟนจับได้ แฟนเขาก็บอกว่าเฮ้ย
จะบ้าแล้วค่ะคนอื่นเขาเป็นหนี้มากกว่าเรานะ
เขายังเขายังอยู่ได้เราต้องสู้ได้ดิเขาร้องไห้ด้วยกันนะจ๊ะ
เอี่ยงป้าเอี่ยงมีอะไรอยากจะบอกกับน้องสะพ้าย
ก็เป็นห่วงเขาว่าพยายามช่วยกันหาตังค์แบบว่า
เคลียร์หนี้ที่ศาลให้จบก่อน พี่กรล่ะครับ
อยากจะบอกอะไรกับพี่สาวคนนี้บ้าง ก็อยากจะขอบคุณพี่เขาอะค่ะ
เขายังเป็นห่วงเราตลอดเวลา
เรื่องหนี้สินเรื่องอะไร พี่เขาบอกว่าให้ได้ใช้หนี้ของเองก่อน
แล้วพอเหลือก็ค่อยมาให้พี่ขายข้าวแกงพี่จะได้ช่วยเอง
หาไว้ ซื้อกินไปวันไปอย่างนี้
เพื่อบรรเทาชีวิตครอบครัวเราให้ไปรอดสู้กันต่อไปอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้อย่างอาชีพรับเหมาของเราล่ะครับมันไม่สามารถที่จะกลับไปทำได้เลย
ไปทำได้แต่ว่าทำได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่เยอะ ยังทำได้ไหมฮะ
ทุกวันนี้ยิ่งโรคโควิดมาด้วย งานก็มีน้อยลงค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขายังยังสามารถที่จะจ้างเราเราก็ยังมีฝีไม้ลายมืออยู่
ก็ยังไปกันได้ วัน นี้นี่ไงครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ายังไปกัน ได้ค่ะ
พี่ผู้ชายไม่สามารถที่จะมารายการของเราได้จริงก็อยากมานะอยากมาแต่ว่าไปรับงานไปรับงานเอาไว้
ถ้าไม่ไปเขาให้คนอื่นทำเราก็อดค่ะ
ก็เลยต้องแยกหน้าที่กันแบ่งหน้าที่กันเพื่อที่เดี๋ยวเพื่อมันจะได้มีงานต่อยอดไปได้อีก
เฟรมแล้วหนูอยู่บ้านหนูช่วยทำอะไรบ้างอะลูก

เขาก็จะเตือนเอายามาให้แม่ ตักน้ำมาให้
แล้วก็จะปลูกกินยาอะไรอย่างนี้จ้ะ
บางทีเปมเข้ามาเขาก็ถามแม่ลุกขึ้นแล้วกินยา
แม่กินหรือยังไม่รู้อ๋อกินก็กิน

ต้องถามก่อนนะลูก แม่ลองนึกดูสิกินไปหรือยัง ครับ
บางทีแกกินไปแล้วแล้วแกลืมรู้เปล่าผู้ใหญ่อะลูก

แล้วถ้าวันนี้เราได้ทุนไปต่อชีวิตป้าคิดว่า

อันดับแรกก็อยากจะช่วยน้องสะพ้ายไปจ่ายหนี้สารจ้ะ
ตอนนี้เหลืออยู่สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ที่จะต้องใช้เขาปีนี้คือนี่อันนี้แหละที่สำคัญที่สุดค่ะ
ถ้าไม่มีหนี้ก้อนนี้ไปให้กับสารอะไรจะเกิดขึ้น

แล้วก็ หาที่อยู่ใหม่ที่ที่อยู่นี้ทุกวัน
เจ้าของที่เขาขายเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้จ้ะ
สรุปเลยครับว่าปีนี้เราต้องได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่
ปีนี้ต้องหาเงินให้ได้ประมาณเจ็ดหมื่นนะคะ
กว่านั่นคือเรื่องคดีความ

ส่วนอีกสองหมื่นเศษนี่ก็คือเรื่องที่อยู่อาศัย

สำหรับครอบครัวหาเช้ากินค่ำเหมือนพวกหนูมันก็เยอะนะคะ
ไม่รู้ปีหนึ่งจะหาได้ถึงสองหมื่นหรือเปล่า
เอานะเดี๋ยวต้องมีอะไรดีเข้ามาในครอบครัวเรา

คุณผู้ชมครับการที่มีพี่น้องที่รักกันดูแลซึ่งกันและกันทั้งยามทุกข์และยามสุข
คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวของป้าเอี่ยงผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับ
ช่วงหน้าเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของป้าเอี่ยงจากกรุงเทพมหานคร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวเกมต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญของครอบครัวของป้าเอี่ยงนะครับจากกรุงเทพมหานคร
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ช่วยครอบครัวนะลูกนะถึงเราจะเป็นเด็กน้อยแต่ตั้งใจนะลูกกับคำถามทุกข้อนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญป้าเอี่ยงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ถ้าป้ามั่นใจเรื่องไหนป้าตอบเรื่องนั้นนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
วิเคราะห์ให้ดีว่าใครเหมาะกับเรื่องอะไรเท่านั้นเอง

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งข้าวแกง
เรื่องที่สองกรุงเทพมหานคร
เรื่องที่สามจินตลาภูลาภ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป๒

เรื่องข้าวแกงครับ

ตอนที่ป้าขายน่ะป้าขายข้าวแกงสักกี่อย่างครับ
ก็บางวันก็สามอย่าง
แล้วก็มีไก่ทอดมีปลาทอดด้วยจ้ะ
เมนูไหนที่ขาดไม่ได้เลย

นั่นนี่

นี่อันนี้เป็นเสียงจากลูกค้าการันตีเปล่า

เพราะว่าเห็นบอกว่าลูกค้าที่ซื้อไปอะครับ

จะมีโอกาสก็อยากกลับไปขายเหมือนเดิมอะจ้ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีไข่พะโล้ผัดกะเพราผัดผักรวมค่ะ

เดี๋ยวใส่ถุงให้ลูกค้าแบบนี้นะฮะ

แบบนี้ชุดถ้าถุงเท่าไหร่เนี่ยประมาณ

ไม่แพงนะคุณผู้ชมช่วยช่วยกันนะตอนนี้เนาะ

นี่เป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมกับข้าวนี่นะ

ครับค่ะป้าเอี่ยงต้องการผู้ช่วยไหมครับค่ะให้กรช่วยค่ะใครดี
น้องกรค่ะเชิญพี่กรครับ
และกฎิกานั่นก็คือจัดกับข้าวใส่ถุงจำนวนเจ็ดชุด
ภายในเวลาสามนาที ป้าขายข้าวแกงมาสามปีกว่าแล้วค่ะ
ตอนช่วงเช้าขายดีมากตักไม่ทันเลยจ้า
โจทย์ข้อนี้สบายมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
เอาแล้วสปีดหน่อยนะฮะ มันจะได้ไม่กดดันเวลาหลังๆนะครับ
เชียร์ลูกเชียร์เปรมต้องเชียร์ลูก สู้สู้สู้สู้สู้ หนึ่งชุดผ่านไปนะครับ แล้วแล้ว อย่าล้นอย่าล้น เด็กน้อยอย่าล้น เจ็ดชุดสามนาทีนะครับตอนนี้
ตักไข่พะโล้ในชุดที่สามแล้วนะครับ ชุดที่สามแล้วนะครับป้าสู้สู้ป้าสู้สู้ มามามามา

ทำได้ไหมพี่กรคิดว่าได้ค่ะ คิดว่าได้นะขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้ทำได้นะครับค่ะอ้าวเชิญประจำ
ที่ครับขอบคุณครับ ป้าเอี้ยงจะ
ให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๒
ภาษาไทยระดับชั้นป สอง ค่ะ
ภาษาไทยระดับชั้นปสองนะครับ

เชิญน้องเปรมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเปรม
หนูชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

นะ ครับ เห็นไหมพ่อยังรู้เลย ฮะ ผมไม่รู้ครับ

เอาล่ะไม่รู้แหละเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปสองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดเขียนผิดตัวเลือกที่หนึ่งปัสสาวะ
ตัวเลือกที่สองปริญญา
ตัวเลือกที่สามปรึกษา
ตัวเลือกที่สี่ประดิษฐ์
ผมสะกดคำได้ด้วยครับอย่างเช่นเวลาครับ
เวลออาลาเวลาครับพอเจอโจทย์ข้อนี้ก็รู้สึกไม่มั่นใจครับ

ผมจะพยายามตอบให้ถูกครับ
ขอตอบตัวเลือกที่สามปรึกษาครับ
ตัวเลือกที่สามปรึกษาครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เปรมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่อง
กรุงเทพมหานคร
ตลาภูลาภและบ้านของเรา ทำไมเลือกบ้านของเราให้พ่อ บ้านของเราครับ
จินตลา พูนลาภพ่อไม่ค่อยฟังครับ
รู้ได้ยังไงเขาอาจจะเต้นเตางอยก็ได้

ผมไม่เคยเห็นเขาฟังเลยครับ

ขอเชิญพ่อเซฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แก้วใบนี้เป็นแก้วของใครครับ

เคยได้ใช้บริการแก้วใบนี้ไหมครับ

หยิบจับอยู่บ่อยแค่ไหนครับ
ก็บ่อยครับกินไว้ดื่มน้ำเปล่าครับ
เคยสังเกตลวดลายของแก้วใบนี้บ้างไหมครับ

ที่แก้วเนี่ยจะมีลวดลายเป็นขนมไทยอยู่ในตะก้า

เออก็น่าจะเป็นขนมใส่ไส้นะฮะ
คำถามของเราไม่ได้อยู่ที่ขนมใส่ไส้
คำถามอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นรูปขนมตาลนั่นเอง
คำถามของเราคือ
ลายข้างแก้วน้ำใบนี้ในตระก้ามีขนมตาลอยู่กี่ชิ้น
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่ชิ้น
ตัวเลือกที่สองห้าชิ้น

ตัวเลือกที่สี่เจ็ดชิ้น
อ่าผมใช้แก้วใบนี้อยู่บ่อยๆครับ

เอ่อรูปบนแก้วก็มีขนมใส่ไส้ขนมตาลแล้วก็ข้าวต้มมัดครับ
พอจะจดข้อนี้ ก็ห้าสิบห้าสิบครับผมแต่จะตอบให้ได้ครับ

ตัวเลือกที่สองห้าชิ้นครับ
เซฟยังไม่หมดหน้าที่ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งท่านก็คือพี่กรนะครับ
จะเลือกเรื่องไหนให้พี่กรขึ้นมาตอบ
จินตลาภูลาภขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญนกรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ค่ะ ติดตามมานานยังพี่กร
ก็ตั้งแต่เขาเริ่มร้องเพลงใหม่ค่ะ

รีบบอกเลยกลัวจะต้องเต้นไง
เดี๋ยวให้ดนตรีมาซะนี่

ก็โดนแบบเหมือนแบบเปิดไปช่องไหนก็ต้องเจออะ
เพราะว่าในเอ็มวีนี้ตอนต้นเพลงเลยอะ
จะเป็นภาพที่พี่จิตกำลังสการะรูปปั้นพญาเต่างอยอยู่ด้วย

คุณรู้ได้ยังไงว่าใช่พี่จินครับ

นี่คุณไม่เห็นหน้าม้าคุณเห็นแค่ข้างหลัง

จินนะฮะกำลังยืนสการะอยู่นะครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผ้าพาดบ่าของจินตลา

มีสีอะไร

ตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ค่ะก็ชอบเพลงจินตลามาตั้งแต่อายุสิบเก้าค่ะตามเขา

เคยดูมิวสิกวิดีโอเพลงจินตลาเต่างอย
เพราะฉะนั้นข้อนี้มั่นใจมากค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสีแดงค่ะ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพี่

เพราะฉะนั้นเราอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าเอี่ยงจากกรุงเทพมหานคร
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง
มาลุ้นกันเลยพร้อมไหมลูกเปรม

พร้อมนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง จินตลาภูลาภครับ
พอมาช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ขายไม่ได้เงินไม่มีเข้าก็เช็คก็เลยเด้ง
คิดว่าจะต้องติดคุกเหรอเนี่ยแล้วลูกอยู่จะอยู่ไงแม่อยู่บ้านแก่ใครจะส่งเสีย
โอ้พี่คิดจนมืดแปดด้านเลยอะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ผ้าพาดบ่าของจินตลาในมิวสิกวิดีโอเพลงเต่างอยมีสีอะไร

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ในมิวสิกวิดีโอเพลงเต่างอยมีสีแดงครับเพราะฉะนั้นทำไปได้

จากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปสองครับ
เวลาย่าไม่สบายก็เขาจะมีอาการแบบเพลียครับ
ผมจะต้องเตือนกินยาครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

พลาดไปหนึ่งข้อนะครับครอบครัวของป้าเอี่ยงจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ครึ่งทางหลังก็เหลือเงินหมื่นและเงินแสนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันต่อนะฮะขอให้โชคดีนะครับกับเรื่องข้าวแกงครับ
เมื่อก่อนป้าเอี่ยงขายข้าวแกงป้าขายได้ประมาณสองปีอะค่ะ
แล้วป้าก็ป่วยป้าเป็น นิ้วล็อกแล้วก็โรคหัวใจภูมิแพ้ไมเกรน
มันทำให้ป้าขายของไม่ได้ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือจัดกับข้าวใส่ถุงจำนวนเจ็ดชุด
ภายในเวลาสามนาทีนะครับป้าเอี้ยงทำได้หรือไม่

ให้ว่าสามนาที แต่ก็เฉียดฉิวเหมือนกันเพราะใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ
เอาละคุณผู้ชมครับทำไปได้แล้วนะครับสองข้อ
ครอบครัวป้าเอี่ยงจากกรุงเทพมหานครนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

แต่เราต้องมาลุ้นเงินแสนจากข้อที่เหลือในวันนี้นะครับ

จากเรื่องที่เหลือคือเรื่องบ้านของเราครับ

ผมก็เลยต้องคอยเข้ามาดู
ก็อยากให้แกแข็งแรง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ลายข้างแก้วน้ำใบนี้ในตระก้า
มีขนมตาลอยู่กี่ชิ้น

ซึ่งเป็นคำตอบที่

สองข้อ

ลายข้างแก้วน้ำใบนี้นะฮะในตะก้า

วันนี้ครอบครัวของป้าเอี่ยงนะครับ

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
วันนี้ทางครอบครัวนะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้อีกสองดอก
เพราะฉะนั้นต้องเลือกก่อนว่า

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

หลังตู้หมายเลขหนึ่งนะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลข

หนึ่งหมื่นหนึ่ง

นะครับเดี๋ยวมาดูตู้ที่เหลือกันนะครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ
แล้วก็โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ
ห้าพัน ห้าพันบาท

และวันนี้นะครับครอบครัวของป้าเอี่ยงจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ป้าแล้วป้าคิดว่าจะไปต่อชีวิตอะไรได้ก่อนบ้าง
ก็จะต้องช่วยน้องก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยหมุนแล้วมาขายข้าวแกงเหมือนเดิมอะจ้ะ
ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับเวลาที่มีวิกฤตเข้ามาเปรียบเหมือนเป็นต้นไผ่ต้นเดียวเนี่ยนะครับ
มันจะยืนอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีไผ่อีกหลายต้นมาค้ำยันกัน
เพราะฉะนั้นถ้าครอบครัวนะครับครอบครัวหนึ่งครอบครัวใด
จับมือและรวมพลังกันผมว่ามันจะเป็นกอไผ่กอใหญ่
ที่สามารถต้านลมแห่งวิกฤตนั้นผ่านไปได้แน่
ผมขอฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของป้าเอี่ยงด้วยนะครับ
ช่วยกันเป็นทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยขอฝากครอบครัวป้าเอี่ยงไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ป้า ก็สู้ต่อนะ ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมและหลายคนคงไม่ทิ้งครอบครัวป้าแน่นอนนะครับ ค่ะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสุขภาพแข็งแรงและคุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฐานะครอบครัวมันมันก็แย่นะ มันไม่มีข้าวหุง
ตักขนมถ้วยและขนมกล้วยใส่กล่องจำนวนอย่างละแปดกล่อง
ในเวลาสามนาทีนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
จะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไร